สวัสดีค่ะ สวัสดีครับข้าวใส่ ไข่ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืมเอากลับมาเจอกันวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะวันนี้ เป็นวันหยุดชดเชย ให้ ฮะก็ โล่ง ก็โล่งเนาะ ไปไหนมา โล่งครับฮะ โล่ง โล่ง โล่ง พรุ่งนี้พรุ่งนี้สนั่นแหละผมว่าพรุ่งนี้ แน่ๆถนน โล่งไหม ได้ ใช่ไหม รอ พรุ่งนี้ เออ อั้นมา
เอาเรื่องแรกก่อน ไฮโซแชมป์นะฮะ ไฮโซแย่งลูก
ทำร้ายร่างกายเมียอดีตดารานะครับ คนที่เคยเป็นข่าว
ใช่ไหมเธอ ตั๋วเครื่องบินเนาะ ใช่
คุณเขาฟ้องนะครับ เรื่องนี้หนุ่มจะมายุ่งนะครับผมอ่านตามข่าว ตั๋วเครื่องบินตอนนั้นเอาดารา ตอนนั้นเอาดาราขึ้นศาลไงใช่เรื่องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ใช่เรื่องนี้ป่ะ โดนนะคุณโดนนะ อะไรเรื่อง
คนละอัน คุณฟังก่อนคุณฟังก่อน ที่วูดดี้กับแจ็คไปขึ้นศาล
จากกรณีนะครับที่นางสาวปริยานะครับปริยานะฮะแสนเมืองหรือว่าเจนนี่เจนนิลานะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อดีตดาสาวนะครับได้มีการเข้าแจ้งความกับตำรวจสนอุดมศุกร์นะครับเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
บอกว่าถูกนายจิรัตน์เพชรนันทวงศ์หรือว่าไฮโซแชมป์อดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แล้วก็อุ้มน้องแอสตันนะฮะซึ่งเป็นลูกชายวัยสี่เดือนเนี่ยออกจากบ้านขึ้นรถยนต์ขับหลบหนีไป
จากบ้านแล้วทำไมหัวเป็นอย่างนี้
ต่อมานะครับวันที่เก้าธันวานะครับคุณเจนนี่นะฮะได้มีการเดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอกบุญเลิศ
ท่านเป็นรองสวัสดิ์สอบสวนเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
โดยใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีคุณผู้ชมครับ
จากนั้นเจนนี่เจนิลาก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นัดหมายให้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งในส่วนของคดีเนี่ยยังไม่ขอพูดอะไรมาก
ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่อยากฝากไปถึงแชมป์ว่า
อยากให้นำลูกของตนนั้นมาคืน

และที่ผ่านมาตนก็ต้องนอนกับลูกทุกคืน
จึงมีความเป็นห่วงลูกเป็นอย่างมาก

บอกว่าเมื่อสักสามทุ่มของคืนวันที่สิบธันวาคม

ว่ายังติดใจเรื่องการทำร้ายร่างกายอยู่หรือไม่

ไม่ได้บาดแผลรุนแรงนะหัวแตกเลือดออกนั่นน่ะ
อันนั้นไม่รุนแรงเหรอ รุนแรงต้องยังไงแขนขาดเหรอหรือไง เขาว่างั้น
ซึ่งหากดาราสาวไม่ติดใจนะฮะทางตำรวจจะเรียกตัวไฮโซแชมป์เนี่ยมาเปรียบเทียบปรับที่สอนออุดมสุขนะครับ
โดยตอนนี้ทางเจนี่ก็ยังไม่ได้ระบุเวลาว่าจะเดินทางเข้าพบวันไหน
แต่คาดว่าน่าจะเป็นภายในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับ
ขณะที่ทางสาวเจนนี่เจนเจนนี่ราแหมชื่อแยกยากเหลือเกินนะ เจนนี่เจเจนนี่เฉยๆแล้วกันนะ เจนนี่
เมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับคุณแม่ของไฮโซแชมป์ก็ได้มีการติดต่อมา
แล้วก็ช่วงบ่ายอดีตสามีก็โทรศัพท์มาคุยบอกว่าจะคืนลูกให้
แล้วก็นัดเจรจากันที่บ้านของตนในเวลา สิบเก้านาฬิกาคือทุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ทั้งนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยจะกลับไปคบหากันอีกเนี่ยคงเป็นไปได้ยากแล้ว
เพราะติดภาพที่ไฮโซแชมป์อุ้มลูกข้ามประตูรั้วหน้าบ้านที่สูงและอันตราย
เอาออกไปซึ่งคงให้อภัยได้ยาก
แม้ลึกแล้วเนี่ยจะยังรักอยู่ก็ตาม
ทั้งนี้คุณเจนี่ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเจตนากีดกันลูก
แต่บ้านตนสภาพแวดล้อมดีกว่า
ถ้าจะคบกันต่อไปคือช่วยกันเลี้ยงลูกหน่อย

แต่หลักตนเป็นคนเลี้ยงเองเพราะเป็นแม่

นี่เหรอคนนี้ ใช่ครับก็

เอาจริงไหมบางคนก็ถามไฮโซแชมป์ทำไมเขาเป็นใครมาจากไหน

คือนี่ไงทำไมถึงเป็นไฮโซ

เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง หนุ่มไม่ยุ่งฉันจะยุ่งเอง
จะขึ้นศาล ขอให้เป็นมดดำ โอเค

ก็คือที่กลับมาเป็นข่าวอื้อเฉาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ตอนนั้นน้องสาวเขาจำได้ไหมไฮโซน้ำหวานเธอ
ได้รับการสถาปนาเป็นไฮโซที่หนิงปานิตาไง

นิงปานิตาไงตอนนั้นมีเรื่องมีราวกับหนิงปานิตา

คือคนก็เลยถามว่าครอบครัวของแชมป์เนี่ยทำอะไร
เพราะตอนนั้นก็เริ่มเคยมีข่าวเรื่องตัวเครื่องบินนะ

งียบ รู้มีอาชีพก็จะไม่พูด

เขาก็เลยถามว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยคนนี้ทำอะไร
เขาบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่บ้านของไฮโซแชมป์เนี่ย
ที่เป็นไฮโซเพราะเขาทำธุรกิจหลายอย่างเลย
เป็นเจ้าของโรงแรมดำที่จังหวัดเชียงใหม่

ส่วนแม่เนี่ยเป็นธุรกิจอะไหล่เครื่องบิน

ตัวไฮโซแชมป์เนี่ยเรียนจบจากไอรอนดอนเลยนะคุณ

ก็มามีครอบครัว

ลูกสาวครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยนะฮะ

พอเด็กคนนี้ก็เข้าสู่วงการบันเทิงไปเลยล่ะ

แต่ฟังแล้วอยากท้าให้ฟังนิดนึง

ก็จะบอกว่าจริงแล้วมีประเด็นเรื่องของเขาเยอะแยะมากมาย
ตั้งแต่เรื่องทางตัวเครื่องบินที่คุณดำพูดถึง

ตัวเครื่องบินเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับมีการบอกว่า
จะมีการเอาออกตัวที่เครื่องบินเหมาลา

เกี่ยวกับการจัดคอนเสิร์ตระดับโลกคุณ

ตอนนั้นสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปีนะ

เรื่องเดิมที่เขาเคยผ่านมากันแล้ว

หน้าเปรี้ยวเลยหน้าสมัยใหม่เลย

คำว่าไฮโซเนี่ยที่มาเนี่ยคือน่าจะมาจาก

ไม่ใช่มาจากครั้งหนึ่งเขาเคยมี

อ่าเขาก็เลย

ดรวรชาติเพชรนันทวงศ์
คุณแม่ชื่อคุณแม่อำไพพันธ์

น้ำหวานวรพรวรพร

ซึ่งตามตารางต้องวิ่งในวันนี้นะคะ

แพทย์ก็เลยตัดสินใจให้หยุดวิ่งอีกหนึ่งวัน

แล้วก็ให้พี่ตูนมีความสดชื่น

เมื่อวานนี้ทางทีมแพทย์ของโครงการเก้าคน
ซึ่งคุณอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้แลมนี่นะ

ไม่ได้เจ็บป่วยหรือว่าบาดเจ็บจากการวิ่ง
ทางทีมแพทย์และทีมงานจึงตัดสินใจให้ทางตูน

หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงทีมงานจะแจ้งให้ทราบ

อย่าไปดูในเพจปลอมอะไรทั้งหลายนะฮะ
และเส้นทางวิ่งนั้นก็เป็นเหมือนเดิมระยะเท่าเดิมนะฮะ
สำหรับข่าวที่มีการแชร์อย่างแพร่หลายว่าตูนต้องหยุดวิ่ง
พัน อาจจะส่งผลให้ไตวายและเสียชีวิตได้ ซึ่งปกติอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น
เป็นข่าวเก่าเคยเต้าข่าวกันขึ้นมานะฮะแล้วก็กลับมาอีกใน
ในโลกโซเชียลแล้วคนก็แชร์กันอีก
ไม่จริงนะคะทางทีมงานนั้นขอให้รับข้อมูลข่าวสารจากเพจเก้านั้น
จะจริงและตรงและถูกต้องที่สุดเขาไม่ปิดหรอกอย่างนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็น
ทางด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดที่บอกว่า
มีเพจอีกเหมือนกันที่บอกว่าจะเก็บภาษีเขา เจ็ดเปอร์เซ็นต์แหมเป็นแวดเลยนะฮะไม่
ใช่ครับไม่มีแล้วเพจนี้เนี่ยก็เป็นเพจที่มีทำข่าวอันนี้ขึ้นมา
มั่ว สร้างขึ้นมานะคะเพื่ออะไรไม่ทราบ รัฐบาลไม่เคยมีนโยบายเช่นนี้มีแต่สนับสนุนตูนบอดี้สแลม
และทีมงานโครงการเก้าและยังมอบกำลังใจและสมทบเงินบริจาคให้ด้วยซ้ำไป

บอกว่านายกบริจาคให้ตูนยี่สิบบาทตอนที่ไปพบที่ธรรมเนียบ

ไม่ได้นายกจะบริจาคหรือไม่เนี่ยไม่ได้ต้องการให้สังคมนำไปเป็นประเด็น
เพราะการบริจาคเป็นเรื่องของจิตใจและความรู้สึกของแต่ละคน
และขอให้ประชาชนตัดสินและติดตามข่าวอย่างมีวิจารณญาณ
หลงเชื่อข่าวที่ถูกบิดเบือนหรือว่าส่งต่อให้เกิดความเข้าใจผิด

ขอเตือนผู้ที่สร้างข่าวและนำข่าวเท็จไปเผยแพร่บนสื่อออนไลน์
รวมถึงผู้ที่ส่งต่อโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ให้หยุดกระทำเจ้าหน้าที่จะตามสืบและหาต้นต่อผู้ที่ทำ
เตือนแล้วทำไงเอามาตีก้น

ล้านเลยไปแล้วค่ะคุณมดดำค่ะ

แต่ไม่ได้ผ่านเชียงใหม่เลย ไม่ไม่ผ่านไม่ไม่

ดาราเตรียมไป อ๋อยังไม่ถึงกำแพงเพชรนครสวรรค์ก่อน

ปกติเราไปผับไปบาร์กันเนี่ยโปรโมชั่นอะไรเด็ดสุดมาก่อนสี่ทุ่มรับเหล้าฟรี

สาวทั้งหลายสาวแท้สาวเทียมเนี่ย

มาจีบพนักงานที่อยู่ในร้าน
แล้วก็ให้ไปมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับพนักงานชายในร้าน
หากลูกค้ารายใดทำสำเร็จ

หนึ่งภาพเปลือยบางส่วน

หรือคลิปที่แสดงถึงความสัมพันธ์บางส่วน

หรือเครื่องนุ่มห่มแบบบางชิ้น

คนที่พนักงานที่ร้านเหรอ อาจจะเป็นผู้จัดการหรือเปล่ายังเด็กๆอยู่เลย ผู้จัดการร้าน

แจกจริงถ้าลูกค้าสาวทำได้จริง

เข้าไปคอมเมนต์เชื่อไหมแป๊บเดียวแชร์กันเต็มเหนียวเลย

เจ้าหน้าที่ก็ได้นำในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็คงจะเห็นแชร์ครับ

ห้ามรวดไปเลยรวดลง

อย่างแรกเข้าไปตรวจใบอนุญาตประกอบการ
แล้วก็สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมีพนักงานของร้านให้ความร่วมมือจากการตรวจสอบ
พบว่าร้านผิดพรบมาตราสามสิบ
ห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลโดยวิธีการ

โดยใช้เครื่องอัตโนมัติการเลขขายการลดราคา
เพื่อประโยชน์เพื่อการส่งเสริมการขาย
หรือเสนอให้สิทธิ์เข้าไปชมการแข่งขันการแสดง

แล้วก็เพื่อตอบแทนผู้ซื้อแอลกอฮอล์ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็เชิญตัวผู้จัดการร้านเนี่ยพร้อมผู้กล่าวหา
จำนวนห้าคนให้พนักงานสอบสวนที่มหาสารคามฮะ

หลังจากทราบว่ามีการแชร์ภาพเหตุการณ์ดังกล่าว

โดยพบว่าผู้ที่อยู่ในรูปภาพ

และวันที่เกิดเหตุอืม

ช่วงนั้นร้านได้ปิดบริการไปแล้ว
จากนั้นพนักงานก็ได้มีการเก็บสิ่งของ

ที่พนักงานได้ถอดเสื้อออก

เนื่องจากพนักงานเนี่ยมีเสื้อทำงานสีขาว
ถ้าสมมุติแบบว่าไปใส่เสื้อเสื้อมันจะเปื้อน

เพราะว่ามีเสื้อเพียงคนละตัว
พร้อมกับนำโทรศัพท์มาถ่ายภาพเล่นกัน
ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้น
ทุกคนเอาโทรศัพท์มาถ่ายภาพเล่นกัน
แล้วก็นำไปโพสต์ กลางร้านเลยนี่
แล้วก็นำไปโพสต์ในเฟซบุ๊คของร้าน
ด้วยความคึกขนองโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
จนกระทั่งมีคนนำไปวิภาควิจารณ์ต่อ

ก็ยอมรับผิดตามกฎหมาย

ลาออกหมดแล้วให้ออกหมดแล้ว
พร้อมทั้งจะดูแลพนักงานให้

ไม่เขากลัวเสื้อขาวเขาเปลือ

ขอให้กศชเชิญตัวไปปรับอีกสัก
เพราะคุณแม่เข้าข่ายสนับสนุนนะ
ทำไมคุณม้าไม่มาหลายวันแล้วครับคุณหนุ่มคุณตอบ

สรุปเขาบอกแล้วว่าอย่าไปคิดกันเยอะ

จะให้เด็กมาใส่เสื้อสีขาวทำความสะอาดร้านมันก็จะสกปรก
พอแล้วพอแล้วเบรกแรกของสิบแปดนาทีแล้ว แหม

มากเลย ทำไมอยู่แถวอยู่แถวบานหลังคุณหรือหน้าคุณหรือเปล่า

โอเคเดี๋ยวกลับมาฮะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะคุณหนุ่ม
อุ้ยตกใจ อย่างเงี้ย

สิบสองรอยซึ่งรอย เท้าดัง กล่าวเนี่ยคล้ายกับดูดิ ดูดิ
รอยเท้าคนเนี่ยแหละแต่มีขนาดใหญ่

กว่าวัดความยาวได้ประมาณสามสิบเซนติเมตรกว้างสิบสี่เซนติเมตรคุณดูสิ
แล้วก็เห็นเป็นรอยนิ้วเท้าเลย
ว่าห้านิ้วกดลงไปเหมือนกับคนเดินบนพื้นดิน

เขาไม่มีเขาไม่มีแถบเขาไม่มีแถบตำรวจไปไปคล้องใช่ไหม

โดยแต่ละก้าวเนี่ยห่างกันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยคน
เมตรหนึ่งเมตรเจ็ดสิบไง

เจ็ดสิบ เมตรก็อย่างนี้เลยนะ เมตรนี่คืออย่างนี้เลยนะ อ๋อเมตรเลยเหรอ เมตรเจ็ดสิบ

กว้างสิบสี่เซนขนาดไหน ฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่งกับสิบสี่ก็ให้มันทัดหนึ่งอะ

หน่อย โอ้ยใครเขาจะมีตอนนี้เล่า

สามสิบเซนก็สิบสองนิ้ว

สรุปแล้วนี่มันเป็นรอยเท้าคนหรือของสัตว
หรืออาจจะเป็นคนทำขึ้นมาก็ได้

ไม่ได้มีที่มาที่ไปแล้วก็หายไป

รอยอะ รอยเท้านี่
ผีเปรต ผีกองกอยไงผีกองกอยที่เราเคยอ่าน
กองก๋อยตัวเล็กกอยตัวเล็กคือในที่สุดผู้สื่อข่าวรู้
ข่าวนี้หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยมีการพูดถึงเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่จังหวัดลำปางนะฮะที่

สารสารฤษีสารเจ้าบ้านเนี่ย

สารฤษีอะไรครับ สารฤษีสารเจ้าบ้านเขาเรียกว่าเป็นศาลเจ้าบ้านของแถวนั้นน่ะ
ของหมู่บ้านห่างกันแค่สามร้อยเมตร

มาดูบางรายนำทูบนำเทียนนำน้ำแดงนำแป้ง

ฉันก็ไม่รู้เวลาแกอ่านข่าวแกรู้หมดไหมว่าใครก็เป็นพ่อแม่กับใครใครก็เป็นอะไรกับใคร เขาเป็นผู้พบรอยเท้าเป็นคนแรก เปิดเผยว่าเมื่อวันที่เก้าธันวาคม ก็คุณอ่านผมก็ถามอยู่เป็นใครคุณก็บอก แล้วยังไง
ทุ่งนี้ก็น่ากลัวมากนะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ย

กำลังตัดต่อสั่งเพื่อปลูกถั่วลิสง

ก็ไปบอกเมียตัวเองแล้วก็ญาติญาติ

ก็เลยไปแจ้งให้ผู้สื่อข่าวเนี่ย

ชาวบ้านก็มากันเต็มไปหมด

มาจากไหนอ๋อจากรอยเท้าอย่างนี้เหรอ
มาจากไหนอะ สิบสองรอย

ช่วงเก้าค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนไง

สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศก็หมดตัว

มันเป็นรอยเท้าของคนแต่ขนาดเนี่ย

ชาวบ้านเขาเชื่อว่าอยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันห่างกันจึงจากตรงนั้นเองประมาณสองร้อยเมตร
จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้า
ของเจ้าที่เจ้าทางที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้าน

ไม่ใช่เจ้าที่อะไรจะมาเดินกลางทุ่งกลาง

ตัวเก้าห้า ไม่ต้องไปทำบุญกุศลให้ท่านหรอก

จะได้ไม่ต้องเห็นรอยเท้าอย่างนี้
มีไซส์เราบ้าเหรอ

คุณเห็นไฟไหม้ที่แคลิฟอร์เนียไหม

ซึ่งเป็นบ้านของคุณปุ๋ยพรทิพย์หน้าฮิลันกระหนก
ทางทางการปอกบอกให้อพยพเลย

อันนี้ยิ่งน้อยนี่ตรงภาพเคลื่อนไหวน่ากลัวมาก
พร้อมกับระบุข้อความว่าจากกลุ่มควันหนาและเท่าฐาน

จากบ้านที่รักของพวกเราในมอนเตซิโต ขอสวดภาวนาให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเพื่อนๆในชุมชนปลอดภัยด้วย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับกำลังใจพวกเราปลอดภัยดี แต่โชคร้ายบ้านของเราที่ซานตาบาบาร่าถูกปก
คลุมด้วยเถ้าถ่านและควันพิษ หวังว่าจะไม่ถูกไฟไหม้มาน่าตกใจมากตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาเคาะประตูบ้านแล้วบอกว่า
ให้เราอบพยพเดี๋ยวนี้ออกไปเลยนี่นะ

นาทีนั้นสิ่งของทุกอย่างไม่สำคัญเลย

สุขภาพครอบครัวมิตรภาพและความทรงจำ
ที่อยู่ในหัวใจเราโอ้โหก็มหาเศรษฐีนะฮะ

เข้าไปให้กำลังใจวาย

แต่ว่าควันมันเข้ามาหายใจไม่ได้
ภาพเคลื่อนไหวของมันมันไหม้ทั้งภูเขาเลยอะ

อันนี้ยังน้อยมันจะมีอีกอันนึงตอนกลางคืนที่รถกำลังวิ่งไปอะโอ้โหจะเห็น

ไหม้ในป่าไหม้ในป่า ตอนนี้ตอนนี้เป็นควันแล้ว เนี่ยกำลังโรย อเมริกาออกมาพูดว่าไงรู้ป่ะ เราแพ้อยู่แล้ว ไม่รู้
การต่อสู้กับไฟครั้งนี้เราแพ้แน่นอน
นี่มันหน้าหนาวเอ๊ะไม่เกี่ยวเนอะ
เพราะเราไม่สามารถควบคุมลมได้แล้วปรากฏว่าลมมาเรื่อยวันนี้คือ
ทางหน่วยกู้ภัยเขาเป็นการออกมายืนยันเลยว่าช่วงนี้เราแพ้เราไม่สามารถสู้กับมันได้เลย แต่นี่คือเขาเกิดเพราะว่า
ไม้มันเสียสีเองใช่ไหมพี่แต่ว่าของเรา คนไทยเป่าเป่าเผาไง

ไม่เก็บยังไงเก็บไข่มดแดงกับผักหวาน

เผาเสร็จแล้วว่ายอดของต้นผักหวานก็จะโป่งโป่งคือการเจริญ ไข่มดแดง
ถ้าคุณแม่เข้าไปตอนป่าโดนงูโดนงูกัดสิคะนี่ เขาเผาเลยไง
ที่เราถางสวนก็เหลือแต่ต้นไม้ที่อยู่ข้างบนก็เห็นไข่มดแดงช้ำ
เลยกลายเป็นมลพิษกันเยอะแยะเพราะแต่ที่จริงมันเกิดจากการเผาป่าเผาย่าเผาอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะเตรียมเพาะปลูกการเกษตรใหม่แทนที่เขาจะต้องเอารถไถรถอะไรมามาตัก

ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่งเขาเผาย่า เผาย่าเผาอวัชพืช

มีคนส่งมาคุณเหมียวใส่เสื้อตัวนี้เหมือนถาปนีมาก

ใช่ไหม อ่า ค่ะ

ต่อไปอะไรข่าวใส่ไข่เบรกต่อไป

ทำไมเออนางเอก บอกเออที่ ใช่ไหม

เดี๋ยวกลับมาครับ คุณหนุ่มคุณหนุ่มจะ

กฤษดาคนสนิทหยาดทิพย์นะฮะ
ยินดีจ่ายเงิน สองหมื่น ขอจบเรื่องนี้นะครับกฤษดา

หลังซิ่งรถหรูอัดท้ายยับนะครับ

ข่าวยันนะครับบอกวันเกิดเหตุดาราสาวเนี่ยไม่ได้เมานะครับ
เนื่องจากลุงแท็กซี่คนหนึ่งเนี่ยได้มีการเข้าร้องเรียนต่อสื่อนะครับ
อ้างว่าถูกรถเก๋งหรูคู่กรณีขับชนท้าย
แต่กลับไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายทำให้ตนเองนั้นต้องเดือดร้อนขาดรายได้
เพราะรถที่ใช้ทำมาหากินนั้นพังพร้อมเผยนะฮะ
ปริศนาว่าหญิงสาวที่นั่งมาในรถคู่กรณีเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย
จนกลายเป็นข่าวดังนะครับก่อนที่ทางคุณหยาดทิพย์เนี่ยได้มีการออกมาบอกว่า

แต่ ตัวเองไม่ได้เป็นคนขับนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะคนขับรถแท็กซี่ดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าตัวเองนั้นได้รับการติดต่อจากนายกฤษดานะครับ
เพื่อยินดีนะฮะจะมอบเงินเยียวยาให้ สองหมื่น บาท
ตามที่ร้องขอไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ที่สนสำเรย์พร้อมขอให้แก้ข่าวให้ด้วยนะครับเรื่องที่มีกระแสข่าวออกมาว่า
เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุดาราเมาสุรา
โดยคนขับแท็กซี่นะครับได้มีการกล่าวนะครับบอกว่าตนเองไม่ได้เห็นกับตาตัวเองเลย

ตนจึงขอยืนยันว่าเป็นเพียงการฟังคนอื่นแล้วก็เอามาพูดต่ออีกทีนึง
ไม่ได้เห็นเอง ตัวเองไม่ได้เห็นนะฮะซึ่งเรื่องที่ตนเองยื่นข้อเสนอเยียวยา สองหมื่น บาทนั้น ตายแล้ว
นะฮะหลังเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตนเองก็ไม่ได้ไปทำงานไม่มีเงินใช้ ออกรถไม่ได้
ทั้งนี้นะครับเรื่องที่ตนพูดว่าเขาเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำไมจ่ายเงินแค่นี้ไม่ได้
ตนยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้พูดนะฮะตนแค่ต้องการเงินค่าเสียหายเท่านั้นตนไม่ได้ข่มขู่เขา
ส่วนที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วทำไมไม่ไปหารถที่อู่อื่นครับ
ตนเองบอกตัวเองไม่รู้จักใครรถคันที่เกิดเหตุเป็นแท็กซี่ที่ตนเช่าซื้อกับเท่าแก่อู่นี้อยู่แล้ว
ผมขอแก้ข่าวนี่เขาบอกนะผมขอแก้ข่าวให้คุณหยาดนิดนึงนะครับว่า
ผมได้ยินก็พูดมาอีกทีว่าเขาเมา และการตบตีก็คือทางคุณหยาดเนี่ยเมานะฮะ เขา เนี่ยใคร
แล้วก็การตบตีคนอื่นเขาก็พูดกันมาอีกทีนะครับผมเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง

ชนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยว่าทะเลาะกันเสียงดังวุ่นวาย
คือประมาณว่าแบบขับรถแล้วก็ทะเลาะกันมา
แล้วก็เลยชนทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้

เพื่อนสนิทกันก็ได้เพื่อนก็เพื่อน close friend.
ว่าแบบรู้จักกันเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือเปล่า
เพื่อนสนิทก็สนิทให้ขับรถได้

เรื่องมันจบไปแล้วที่หลังนะจีบมาฟื้นฝอยหัตตะเข็บเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเหรออี
หาคะแนนเสียงกับเจ้านายตัวเองอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องเขาชอบดูด้วยรายการนี้ เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ เขาชอบดูทุกเย็นเลย
เมียวจะไม่ยุ่ง จึงหยอกเล่น เอออย่าปากเก่งนัก
มาริญญากลับมาแล้วนะครับโอ้โหไปประกวดแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ

ปรากฏว่ากลับมาแล้วนะคะเมื่อวานนี้ที่ท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
มาริญญาภูลเลิศลาบมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เดินทางกลับมาด้วยสายการบินแจแปนแอร์ไลน์เอ้า
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเวลาห้าทุ่มครึ่ง
แล้วก็เป็นสิริมงคลยิ่งเมื่อพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า
สิริวัณวรีนารีรัฐทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์
เป็นผู้แทนพระองค์เชิญช่อดอกไม้ประธาน
เพื่อเป็นกำลังใจและต้อนรับการกลับสู่ประเทศไทย
ยังความทราบซึ้งให้กับมาริยาและครอบครัว

ต่อไปเนี่ยนะฮะน้องน้องมาริยาเนี่ยก็จะพร้อมคณะทำงานและกองประกวดเนี่ย
ก็จะมีกำหนดเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่วันอังคารที่ สิบสอง ธันวา
นี้เวลาแปดโมงครึ่งที่ตึกสันติมัยตรีทำเนียบรัฐบาล

ก็แบบอย่างตอนนี้มีคนแชร์บ้านอ้ำร้อยล้านอะไรออกมาแล้ว
แล้วก็คนก็ไปจับตามองเกี่ยวกับกระเป๋าของนาง

คือนางก็แอบไปเที่ยวงานวัดก็ใช้ชีวิตบ้านไปเดินกินอาหารข้างถนนอะไรอย่างนี้
ในที่สุดคนก็ไปจับตาข้าวของเครื่องใช้ของนาง
ว่านางใส่แว่นใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่า

ไม่มีใครสังเกตว่าอ้ำมาเดินเที่ยวที่งานวัด

แต่กลัวเปื้อนเหรอ อยากไปดูปกติ ติดดิแต่ปรากฏไปโป๊ะตรงว่าเอ้า คนธรรมดาใส่กระเป๋าแบบนี้มาอะไร แต่แต่หมายถึงว่าคนงานอย่างนี้เขารู้จักเหรอ ไม่มีใครจับนางได้

แต่ว่าในเน็ตนั่นแหละที่เห็นแล้วมาพูดกัน นางก็ไปกินขนมถังแต
กยำปูม้าไข่นกกระทาใส่ซอสเยอะๆกระท้อนดองใส่มะยมอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาจะถือกระเป๋าอะไรเขาไม่ได้ไปปล้นใครมา เขาทำงานเหนื่อย ไม่

ไปก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นเจ้าภาพสั่งอาหารดีไปให้เธอกิน
เธอสั่งไว้ก่อนนะจะเอาอะไรเธอจดไว้นะ